ความคืบหน้าเรื่องการจำหน่ายตัวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดเย่าของทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้พิจารณาให้บริษัทไทยทิเก็ตเมเจอร์จำกัด
ซึ่งเป็นผู้แสดงความประสงค์ยื่นขอเสนอเข้ามาในรอบแรก
และได้รับการพิจารณาเป็นลำดับที่สองให้ดำเนินการจำหน่ายตัวครั้งนี้
ซึ่งกำหนดแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้จนถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือปีหน้านู่นเลยครับ
แทนที่บริษัทฟอสมาร์ทเซอร์วิสจำกัดมหาชนที่ถูกยกเลิกสัญญาไป
หลังจากไม่สามารถทำการจำหน่ายตัวตามแผนที่วางเอาไว้ได้
ส่วนเรื่องของตัวผีได้มีการกำชับและไม่ต้องการให้มีตัวผีเกิดขึ้นครับ

ขณะนี้ผมได้ทราบว่าได้บรรลุข้อตกลงนะครับ
เรื่องความมั่นใจในการที่จะสามารถทำหน้าที่ในการจำหน่ายตั๋ว
ความมั่นใจในการแก้ปัญหาขายบัตรเกินราคา
ความมั่นใจในเรื่องที่คุณจะต้องไม่ผลักภาระ

ทั้งนี้แฟนบอลนะครับสามารถสั่งจองได้
โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
ในวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ทั้งนี้ครับแฟนฟุตบอลหนึ่งท่านนะครับสามารถซื้อได้สองใบ
หากซื้อเพิ่มต้องต่อคิวใหม่ครับ
และต้องแสดงบัตรประชาชนหรือว่าเอกสารราชการในการซื้อ
เพราะว่าจะมีการพิมพ์ชื่อผู้ซื้อลงบนตัว
เพื่อป้องกันการขายตัวเกินราคานะครับ
โดยบัตรนั้นมีราคา หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย สองร้อย และ หนึ่งร้อย บาทครับ
ส่วนตัวแบบแพ็คเกจทั้ง ห้า นัดในบ้าน

และคุณผู้ชมที่ซื้อนั้นจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับกรณีที่ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์นั้น
ไม่สามารถจำหน่ายตัวได้เหมือนทางบริษัทฟอสมาร์ท
ทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ได้สิทธิ์เป็นลำดับที่สาม

ส่วนในวันนี้ครับทางพลตำรวจเอกสมยศ
ได้มีการประชุมเรื่องของความพร้อม
ในการพาหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยทุกชุด
เดินทางไปศึกษาดูงานของทีมในเจลีก
และทีมชาติญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมนี้
ซึ่งคณะที่จะเดินทางไปในครั้งนี้ก็จะนำมาโดย
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่
นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีวรวุฒิศรีมะคะ
หัวหน้าภูมิสอนรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
และชายงคำเปี่ยมหัวหน้าภูมิสอนรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี
โดยคณะผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่น
รวมไปถึงการวางระบบโครงสร้างและการพัฒนาในระยะสั้นและระยะยาวครับ